มาดูเรื่องราวความงดงามของความสมัครสมานสามัคคีนะครับ
แล้วก็ประชาชนชาวไทยมุสลิมนะครับ
ได้ร่วมกันทำขนมชนิดหนึ่งที่เรียกว่าขนมอาซูรอนะครับ
ซึ่งเป็นขนมที่หลายต่อหลายคนจะต้องเอาอาหารมารวมกัน

และมาช่วยกันกวนเปรียบเหมือนเป็นประเพณีวัฒนธรรมส่วนหนึ่ง
ดังนั้นพาคุณผู้ชมนะครับไปที่นี่เลยมหกรรมนะครับขนมอาซูรอนะครับ
โดยชาวบ้านทั้งไทยพุทธและมุสลิมจากทั่วทุกสาธิต

ร่วมประเพณีกวนขนมอาสุรอที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ โดยจัดขึ้นทุกวันที่
เดือนมุฮัดรอมนะครับซึ่งเป็นเดือนแรกของปีในศาสนาอิสลาม หรือว่าประมาณเดือนพฤศจิยาพฤศจิกายนของทุกปีนั่นเองนะครับโดยการกวนขนมอาซูรอเป็นประเพณีท้องถิ่นของชาวไทยมุสลิมในจังหวัดชายแดนภาคใต้
แปลว่าการผสมหรือว่าการรวมกัน
โดยนำข้าวสารและผลไม้นานาชนิดกว่า หนึ่งพัน กิโลกรัมมากวนรวมกันนะครับ
ซึ่งก็อาจจะประกอบด้วยเครื่องปรุงขนมต่าง
เช่นเครื่องแกงข้าวสารน้ำตาลกะทิและของที่กินได้
เขาบอกว่าขนมอาซูรอเหมือนเป็นอาหารหลากหลายชนิดที่มากวนรวมกัน

ก็แต่ละบ้านแต่ละคนก็จะนำขนมมาแต่ละอย่างนะครับ
นำอาหารมาแต่ละอย่างแล้วมาช่วยกันกวนนะครับ
โดยชาวบ้านที่มาช่วยกวนขนมตรงนี้ต้องร่วมแรงจริงคุณเพราะอะไร
เพราะกระทะใหญ่มาก
ใหญ่ ใหญ่มากนะครับ อาจจะใหญ่ที่สุดในโลกด้วยซ้ำนะฮะขนาดกว้างเนี่ยสิบเมตร
เพื่อจะลบสถิติของประเทศตุรกีเขาที่เคยทำไว้เมื่อปีที่ผ่านมาครับ
นี่แหละครับก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือช่วยกันกวน
จากช่วยกันเอาเครื่องปรุงมาแล้วนะฮะก็ต้องช่วยกันกวนด้วยนะครับ
ตามลักษณะของประเพณีก็คือจะมีการผลัดเวียนกันมากวนขนมอาซูรอ
เขาบอกว่าจะต้องผลัดกันไปเรื่อยนะครับ
เพราะว่าขนมชนิดนี้ต้องกวนตลอดเวลา
ถือว่าเป็นความสนุกสนานแล้วก็สร้างความสามัคคี
พอแห้งแล้วตักใส่ถาดนะคะ
โรยหน้าด้วยไข่เจียวบางหรืออาจโรยหน้ากุ้ง
เนื้อปลาสมัน ผักชี หอมหั่นฝอย ครับ
แล้วแต่รสนิยมและความชอบของแต่ละท้องถิ่นเนี่ยภาพเป็นแบบนี้
คือแต่ละท้องที่ก็คือเขาจะหน้าตาไม่เหมือนกันนะคะ

นะครับก็สำหรับที่มาของการกวนข้าวอสุรอ
เนื่องจากสมัยก่อนเขาบอกเกิดน้ำท่วม
สร้างความเสียหายแก่ทรัพย์สินและไร่นาของชาวบ้าน
ชาวบ้านจึงนำสิ่งของที่พอจะรับประทานได้เนี่ย
กวนรวมกันเพื่อให้ทุกคนได้กินอาหารกันทั่วหน้า
เขาบอกว่าขนมชนิดนี้ขนมอาซูรอนี้

เรื่องของความรักความสามัคคีการแบ่งปัน

แล้วก็หวังว่าทำลายสถิติโลกได้

ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะ สิบเมตรนะคุณ
โอ้โ ห จะได้ ขนมเยอะแยะแค่ไหนเนี่ย